ฉันพักเบรกอารมณ์พามาดูเรื่องชื่นใจกันหน่อยนะคุณนัทพงศ
ความชื่นใจก็มาจากน้ำจิตน้ำใจคนไทยที่ไปช่วยเหลือพี่น้องสองคน
จำได้ไหมคะที่เขาเรียนออนไลน์แต่ยากจนไง
ที่บ้านมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวก็ต้องสลับกันใช้
แล้วเป็นเด็กเรียนดีทั้งคู่นะคะ
พอข่าวนี้แพร่กระจายออกไปปรากฏว่าทานน้ำใจหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมียอดบริจาคสูงกว่า สามล้านเจ็ดแสนบาท
แล้วก็ปิดบัญชีแล้วนะคะก็ยืนยันว่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีนะคะ
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามกองทัพภาคที่สอง
วันนี้ไปเยี่ยมและช่วยเหลือครอบครัวของนางสาวรุ่งทิวาเดินกลางหรือน้องวิวนะคะ
น้องวิวเนี่ยเรียนอยู่มห้าแล้วก็นายคณิสรเดินกลางหรือน้องฟิลนักเรียนชั้นม.
สี่ สองคนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนศรีศุขวิทยาแล้วเป็นเด็กเรียนดีทั้งคู่เลย
แต่ยากจนนะคะอยู่ในบ้านที่สภาพผูพังไฟฟ้าไม่มีนะคะไม่มีบ้านเลขที่
อยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาโอ้นี่ค่ะ
เอาสิ่งของไปช่วยเต็มเลยนะคะเป็นของอุปโภคบริโภคเอาไปให้นะคะ
จะได้ใช้ในการดำรงชีวิตแล้วมอบพันธุ์ไก่ไข่ด้วยโอ้โหอันนี้ยืนยาวเลยนะคะ
เลี้ยงไก่ยี่สิบตัวมีไข่กินแล้วตอนนี้นะคะ
มีอาหารไก่สองกระสอบปลานินจิตรดาอีกพันตัวนะคะ
อาหารปลาอีกสองกระสอบแล้วก็มีถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร
อีกสองถังนี่ให้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอย่างน้อยก็มีอาหารกินนะคะ
อกจากนี้ก็มีทุนการศึกษา ห้าพัน บาท แล้วก็ทุนเรียนภาษาอังกฤษ
ครูณออนไลน์สองทุนทุนละ แปดพัน นะคะ
ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนนะคะก่อนหน้านี้เนี่ย
ครูเขาคือเรื่องนี้ครูเขาสงสัยตอนแรกนะคะว่า
ทำไมน้องวิวไม่เข้าเรียนออนไลน์หลายวันเลย
ทั้งที่น้องก็เป็นเด็กตั้งใจเรียนเรียนก็ดีด้วยเกรดเฉลี่ยน้อง สามจุดเก้าสาม
โอ้โหเออแล้วก็มาทราบทีหลังนะคะบอกน้องมีปัญหาที่บ้านเนี่ย
ทั้งบ้านเลยมีมือถือแค่เครื่องเดียวก็ต้องแบ่งให้น้องชายผัดกันเรียนบ้าง
เพราะน้องก็ต้องเรียนเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
พอเรื่องนี้เนี่ยมีการเผยแพร่ออกมาปรากฏว่าผู้ใจบุญทั่วประเทศร่วมกันบริจาคนะครับ
สามล้านกว่าบาทอย่างที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่ค่ะ
ซึ่งน้องวิวนะคะวันนี้ก็ได้กล่าวฝากขอบคุณน้ำใจของทุกท่านนะคะ
และน้องสัญญาบอกว่าจะตั้งใจเรียนเป็นคนดีและตั้งใจจะเรียนเป็นพยาบาลทหารให้ได้
รวมถึงจะใช้เงินที่ได้รับบริจาคมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ ครับ